มาจนถึงวันนี้เราได้เห็นข้อมูลต่างในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะ
โดยเฉพาะมีภาพจากสำนักข่าวต่างประเทศ
เห็นขณะที่เฮลิคอปเตอร์กำลังขึ้น แล้วก็กำลังตก ครับ
ดังนั้นเนี่ยคืนนี้ไทยรัฐนิวสโชว์เราให้ดูเฉพาะบางภาพที่เหมาะสม
เพราะว่าภาพบางภาพมันเห็นใกล้มาก
แล้วมันจะอาจจะกระทบกับความรู้สึกของคนในครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะคะ
แต่ว่าประเด็นที่เราต้องวิเคราะห์ต่อก็คือสาเหตุ
สาเหตุของเฮลิคอปเตอร์ที่ตกเนี่ยเกิดจากอะไร
อกจากนี้นะคะก็ความรู้สึกของผู้สูญเสียล่ะค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ลูกชายของคุณวิชัย
ได้มีการเปิดเผยถึงความรู้สึกหลังจากสูญเสียคุณพ่อ

คุณต๊อปอายวัฒน์ศรีวัฒนประภา
ลูกชายของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา

ลงภาพนี้ในอินสตาแกรมไว้ค่ะ

แล้วก็มีข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคะ

ผมขอขอบคุณทุกคนจากใจ
ครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่าคุณพ่อยิ่งใหญ่ระดับโลก
และอยู่ในหัวใจของหลายคนมาก
ผมภูมิใจที่ได้เกิดมามีคุณพ่อที่ยิ่งใหญ่แบบนี้
ผมเป็นคนที่รับไม้ต่อจากคุณพ่อ
ผมจะไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวัง
และผมเชื่อว่าทุกคนจะสนับสนุนผมไม่มากก็น้อยในทุกๆด้าน
ขอขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาให้และกำลังใจจากทุกที่
คุณพ่อสอนผมให้เข้มแข็งและเป็นคนที่ดูแลครอบครัวมานานมาก
ท่านมีวิธีสอนให้ผมเติบโตแบบไม่รู้ตัว
ท่านเป็นแบบอย่างในการทำงานและใช้ชีวิตซึ่งทุกอย่างอยู่ในตัวผมแล้ว
วันนี้ท่านฝากงานชิ้นใหญ่ที่สุดไว้ให้ผมแล้ว
และผมจะดูแลรักษามันให้ดีเท่าที่ความสามารถของผมจะทำได้
และจะไม่มีวันไหนเลยที่จะทำให้คุณพ่อผิดหวังในตัวผม
ผมและครอบครัวกราบขอบคุณอีกครั้งกับความจริงใจ
และความหวังดีในเวลาที่ยากลำบากแบบนี้
คิดถึงคุณพ่อสุดหัวใจ และลงชื่อค่ะ ต๊อบอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา
ข้อความนี้นะคะก็เป็นการบ่งบอกว่า
คุณต๊อปลูกชายของคุณวิชัยจะไม่ขายทีมตามที่มีข่าวลือออกมานะคะ
เพราะมีข่าวลือออกมาว่าจะขายทีมไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
หรือว่า โอ เอช ลูเวนในเบลเยียมก็คงจะส่งมอบต่อไปยังคุณต๊อบอัยวัฒน์ในการที่จะดูแลต่อ
ส่วนการดูถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์ตกเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ยังมีหลายขั้นตอนที่ต้องทำในการสืบหาสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์ตก
ซึ่งวันนี้เนี่ยหน่วยสืบสวนทางอากาศกำลังตรวจสอบข้อมูลการบินซึ่งอยู่ในรูปแบบดิจิทัลที่กู้มาได้
แล้วก็ยังรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมอยู่ค่ะเพื่อนำมาประกอบการสืบสวนคาดว่าจะมีความคืบหน้าภายในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ
ก็มีการวิเคราะห์กันเยอะนะครับว่าสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้คืออะไรนะครับต้องรออย่างเป็นทางการนะฮะ
แต่ว่าวันนี้ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ย
ได้มีการพูดคุยกับนาวากาศโทอัธยุทธ์ขาวสะอาด

ก็มาให้ข้อมูลเอาไว้ว่าความ
น่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ถ้า ดูจาก ภาพจากกล้องวงจรปิด และความสูงมากผม ว่าแก้ได้

ถ้ามันมีแรงบิดเกิดจากใบพัดอยู่เนี่ย

แต่คุณต้องแก้ไขให้ทันท่วงที
แต่ณความสูงนั้นสมมุติว่าเขาแก้ได้

ผู้คนในเครื่องก็อาจจะบาดเจ็บอยู่บ้างอะไรอย่างนี้
เป็นคำแสลงของฝรั่งที่เขาพูดว่า

ความสูงที่ไม่สูงมากนักความเร็วคุณน้อยเนี่ย
การที่คุณจะ dive หาความเร็วสร้างพลังงานให้กับเฮลิคอปเตอร์
เพื่อที่จะลงฉุกเฉินแบบปกติเนี่ยมันทำได้ยากมาก
เพราะยังไงก็แล้วแต่ที่ความสูงอย่างนี้เกิดอย่างนี้

กลายเป็นว่าความสูงที่ไม่พอกับความเร็วที่ไม่พอ
มันทำให้เหมือนกับสิ่งที่กัปตันมีอยู่มันไม่สามารถนำมาใช้ได้

ผมเห็นอาการเห็นอะไรเงี้ยวันแรก

ผมยังคิดเลยว่าเขากำลังหันหน้าไปทางนี้
แต่พอมาประกอบกับคลิป ที่สองที่หลุดออกมาเนี่ย
ก็จะพอเดาได้ว่าที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย
เขากำลังถอยหลังช้าอยู่
จนมันหายไปจากขอบของกล้องวงจรปิดประมาณสักสิบวิ

ถ้าเราประกอบกับภาพที่สองก็จะเห็นว่าเขากำลังถอยหลังออกไป
เผื่อถ้าเกิดเขาบินต่อไปไม่ได้

เพราะฉะนั้นเมื่อถึงจุดนี้เขากำลังหมุนเนี่ย
นักบินก็เลือกที่ไปลงข้างนอก ไม่กลับมาลงข้างใน
คือที่กัปตันอธิบายมาคือเขาเลือกวิธีการขึ้นที่รอบครอบที่สุดแล้ว
จากลักษณะของพื้นที่จำกัดในสนามบินออกเข้าไปในสนามฟุตบอล
เขาเลือกวิธีขึ้นที่เผื่อไว้แล้ว

ครับ ก็เลือกความเสียหายที่น้อยที่สุด ครับผม ถ้ามันมีแรงบิด
โดยดูจากสาเหตุนาวากาโทอัธยุทธ์บอกว่า
จากภาพที่เห็นเนี่ยก็คือมีปัญหาที่ใบพัดส่วนหาง
แล้วเครื่องเสียการทรงตัวแต่ระยะความสูงมันน้อยมาก
ที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ก็เลยเกิดอุบัติเหตุตกกระแทกอย่างรุนแรงนะครับ
เสาร์สามพฤศจิกายนจะแข่งตามโปรแกรมเดิมนะครับ
ด้วยการสวมปลอกแขนสีดำในช่วงก่อนเริ่มเกมทั้งสิบคู่
ทุกคู่ก็จะยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที
ทุกคนจะลงแข่งตามปกติเพื่อจะสู้อย่างเต็มที่
เพื่อคุณวิชัยนะฮะ แต่ว่าก็จะเปลี่ยนจากการเดินทาง
เป็นการเดินทางด้วยรถบัสแทน

ส่วนโอเอชลูเวิลทีมในดิวิชั่นสองของเบลเยี่ยม
จะเลื่อนนะฮะเลื่อนไปนะครับในสุดสัปดาห์นี้ไปแข่งวันที่สี่ธันวาคมนี้แทนนะครับ
คุณผู้ชมคะกลับมาในบ้านเรานะคะที่วัดเพิ่มทานอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ
วันนี้นะคะทางญาติญาติของคุณจุ๋มนุสราสุขหน้าไม้
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
เขาก็ไปทำความสะอาดสาราสวดพระอภิษฐรรมและชาปนสถาน
เพื่อเตรียมที่จะรับศพของคุณจุ๋มนุสรามาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ตอนนี้ทางครอบครัวกำลังอยู่ระหว่างการรอรับศพของผู้เสียชีวิตค่ะ